ย้อนเหตุการณ์ไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุดเริ่มต้นคดีพระธรรมชโย ถูกข้อหายักยอกทรัพย์และที่ดินบริจาคของวัด
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระธรรมชโยถูกสั่งฟ้องและเข้ามอบตัวก่อนจะได้รับการประกันตัวออกไป
คดียืดเยื้อถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อัยการถอนฟ้องคดีทั้งหมด
ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพัน
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีนาคมถึงพฤษภาคม
ข้อหาฟอกเงินและรับของโจร
รวมมูลค่าความเสียหายประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท

ศาลออกหมายจับแต่ไม่มีการมอบตัว
ทนายอ้างพระธรรมชโยอาพาธ

แต่ถูกสกัดจากพระและศิษยานุศิษย์จนต้องยุติ
วันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม สองพัน
เข้าค้นวัดครั้งที่สองแต่ถูกสกัดอีก

คสช.ใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ แห่งรัฐธรรมนูญ
ฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประกาศให้วัดพระธรรมกายและพื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่ควบคุม
โดยให้อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับผิดชอบ
ปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้นและใช้มาตรา สี่สิบสี่
ในการจับพระธรรมชโย
ขณะที่การเคลื่อนไหวของฝั่งแกนนำ
เพื่อสร้างสถานการณ์การเผชิญหน้า
ระหว่างพระสงฆ์ศิษย์วัดพระธรรมกายกับเจ้าหน้าที่

อดอาหารเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่

ปลดนายพนมสอนศิลป์ออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติสรุปการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกาย
พบว่าจนถึงขณะนี้พระธรรมชโยวัดพระธรรมกาย

ถูกดำเนินคดีทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบหก คดี
ส่วนใหญ่เป็นการดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกาย
และสถานปฏิบัติธรรมในเครือข่าย
ที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมา พังงา เลย และตาก
ในความผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคาร

โดยในคดีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบหก คดี
พบว่าศาลได้อนุมัติหมายจับพระธรรมชโยไปแล้ว สิบหก หมายจับ
อีกหนึ่งคดีสะเทือนวงการผ้าเหลืองในปีนี้
คงหนีไม่พ้นคดีทุจริตเงินทอนวัด
ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.
นำกำลังเข้าตรวจค้น สิบ จุดในหลายจังหวัด
โดยตรวจค้นบ้านพักข้าราชการระดับสูง
สังกัดสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและเครือข่าย
เพื่อค้นหาเอกสารที่เชื่อมโยงกับเส้นทางการเบิกจ่ายเงินงบอุดหนุนบูรณะและปฏิสังขรณ์วัดของพศ.
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มีการเบิกจ่าย สามสิบสาม วัด
พบว่าวัดที่เข้าข่ายทุจริต สิบสอง วัด สร้างความเสียหายแก่รัฐกว่า หกสิบ ล้านบาท
สร้างความปั่นป่วนในวงการสงฆ์
ทิ้งช่วงไม่นาน ปปป.ลุยสอบทุจริตเงินทอนวัดล็อตสองในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ซึ่งเป็นล็อตใหญ่ บุคคลบ้านบุคคลต้องสงสัยรวม สิบสี่ จุดใน เจ็ด จังหวัด
มีวัดเกี่ยวข้อง ยี่สิบสาม วัด ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ รวมความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
ในล็อตนี้มีการดำเนินคดีกับบุคคล สิบเก้า คน
หนึ่งในนั้นคือนายพนมสอนศิลป์อดีตผอ.พศ ข้าราชการและพระเถระชั้นผู้ใหญ่อีกสี่รูป
ความร้อนแรงของการตรวจสอบเส้นทางการทุจริตเงินทอนวัด
ส่งผลให้เกิดความไม่พอใจในการทำงานของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
จนกระทั่งเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้พัน
นักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ไปดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ที่หลายคนมองว่าเป็นการลงโทษ
จากนั้นไม่นานวันที่ ยี่สิบหก กันยายน มติคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งพันตำรวจโทพงศ์พรกลับมารับตำแหน่งเดิมอีกครั้ง
การกลับมาครั้งนี้พันตำรวจโทพงพรพร้อมเดินหน้าลุยตรวจสอบคดีทุจริตเงินทอนวัดในล็อตที่สาม
โดยพศเป็นตัวหลักมีปปปและปปง.
ช่วยประสานเรื่องงบประมาณประจำปี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมา
เนื่องจากที่ผ่านมาตรวจสอบย้อนหลังถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เท่านั้น
ทั้งนี้การตรวจสอบทุจริตเงินทอนวัดเกือบร้อยละเก้าสิบ
พระสงฆ์ในวัดไม่มีส่วนรู้เห็นกับการทุจริต
แต่ถูกเจ้าหน้าที่พศหลอกและใช้เป็นเครื่องมือ